มีคนถามว่าไอ้มนรักอาบอบนวดเป็นยังไง
มนรักอาบอบนวดตุ๋นหนุ่มศูนย์เงินล้านคุณผู้ชมครับ
พี่ข้างหลังดอมเนี่ยเป็นวิศวกร
ไปเจอกับจีจี้
ไปเจอกับจีจี้ที่อาบอบนวดแห่งหนึ่งแถวพระรามเก้า

นี่จีจี้เต้นเต้นเพลงอะไรนะอันนี้
คุณพานุมาตรสุดสะอาดหรือแม็กกี้ก่อนแม็กกี้อายุสี่สิบเจ็ดครับที่อยู่ข้างหลังดอมนะ
เป็นวิศวกรเอาเอกสารหลักฐานการโอนเงิน

โอ้โหดูสีหน้าดูแววตาพี่เขา เห็นใจ นี่พี่แม็กกี้นะ
เล่าเรื่องราวรักลวงครั้งนี้
คุณผู้ชมครับย้อนไปตุลาคม
คือพี่แม็กกี้ไปเจอจีจี้ที่อาบอบนวดแห่งหนึ่ง
ย่านพระรามเก้าเห็นแล้วถูกชะตา
ถูกชะตาแล้วยังไงพี่แม็กกี้ฝ่ายหญิงบอก
หนูโสดนะพี่นะ แม่หนูก็ถูกชะตาพี่เหมือนกัน
เริ่มคุยกันเรื่อยมาครับคุณผู้ชม พี่แม็กกี้บอก
ไม่เคยมีอะไรกันนะนักข่าวไม่เคยมีอะไรกัน
จริงสาบานได้เลยต่อมาจีจี้บอกว่า พี่แม็กกี้
แม่หนูเป็นมะเร็งต้องหาเงินรักษา พี่แม็กกี้
สงสารครับโอนเงินให้ครั้งแรกก่อนเลยห้าหมื่น
โอ้โหสายเปย์ ครั้งถัดมาก็โอนห้าหมื่นมั่งนะครับ
แสนมั่งแต่โอนหลายครั้ง จีจี้บอกว่า โอ้โหพี่แม็กกี้
พี่แม็กกี้ดีกับจีจี้ขนาดนี้ไอ้เงินที่โอนมาเนี่ย
รวบรวมแล้วคิดเป็นสินสอดล่วงหน้าไปเลยละกัน
จะสร้างอนาคต ด้วยกันเลย จะสร้างอนาคตด้วยกันแล้วนะครับจะแต่งงานด้วยกัน
เดี๋ยวเราอยู่กินกันนะครับคือแล้วพี่แม็กกี้
บอกว่าให้พี่ไปหาครอบครัวหนูบ้างสินะแม่ที่เป็น
ป่วยเป็นมะเร็งอะพี่อยากจะไปเยี่ยมเออจีจี้ก็บ่ายเบียง
ตลอดมาถัดมาเมษายนสองพันหกสิบสี่จีจี้มาบอกอีกว่า
พี่แม็กกี้แม่หนูต้องผ่าตัดแสนห้าหนูต้องมีก
ไปให้หมอนะนะแต่เขาไม่มีเงินแล้วจีจี้ไม่พอใจ
คุณผู้ชมครับจีจี้ไม่พอใจแล้วขาดการติดต่อไป
จบใช่ไหมเบิร์ตยังครับคุณผู้ชมยังไม่ได้ครึ่งเรื่อง
หกสิบสี่ปีถัดมาเขาตัดสินใจส่งไลน์ไปทวง
เงินจีจี้ครับ มีคนตอบครับคุณผู้ชม ไม่ใช่ จีจี้เหรอ อ้าว
นี่นี่แม่ของจีจี้นะจีจี้มันตายไปแล้ว
แล้วอย่ามายุ่งกับครอบครัวอีกแล้วก็ไม่ตอบไม่อ่านไลน์อีกเลยนะครับ
เขาก็ไลน์กลับไปบอกว่าจีจี้เนี่ยมายืมเงินผมไปล้านกว่าบาท
บอกว่าจะไปรักษาแม่ที่เป็นมะเร็งเนี่ยผมเนี่ยไปกู้ยืมเข้ามานะ
ตอนนี้ผมเดือดร้อนมากมีใครจะช่วยผมรับผิดชอบไหม
ใช้หนี้ก้อนนี้แทนจีจี้หน่อยอย่างที่ผมบอกครับไม่มีใคร
คือมีคนอ่านแล้วไม่มีคนตอบ ยังไม่จบครับคุณผู้ชม
มาปีนี้ปีนี้ ปีที่แล้วก่อน สองพันหกสิบห้า ก่อนนะครับ
เรื่องราวมันหลายปีเหลือเกินปีที่แล้วมีผู้หญิงคนหนึ่ง ทักมา ค่ะ
บอกว่า พี่หนูเนี่ยเป็นฝาแฝดของจีจี้ นะโทรมา
โทรมาบอกจีจี้เนี่ยไปทำงานมาเลนะแล้วตอนนี้จีจี้โดนจับ
ต้องใช้เงินประกันตัว หนึ่งแสนสามหมื่น บาทโอ้โหพี่โดนมาเยอะนะครับ
เรื่องนี้กำลังจะจบแล้วใช่ไหมพี่ไม่โอนแล้วใช่ไหม
ต้องใจแข็งแล้ว อ้าว เปล่าพี่โอน
พี่โอนครับ โอนไปแสนสามหมื่นบาทสักพักโทรมาอีก
บอกไม่พอต้องใช้อีกสองแสนผมว่าพี่คงเข็ดแล้วล่ะ
พี่คงเข็ดแล้วล่ะพี่ไม่โอนใช่ไหมโอนเบิร์ต
โอ้โหพี่แม็กกี้ พี่โอนไปอีก
ไม่นานจีจี้ติดต่อกลับมาแล้วบอกว่า
พี่มะเร็งอะไม่ได้เป็นเฉพาะแม่นะ หนูเป็นมะเร็ง
จีจี้เป็นมะเร็งพี่แม็กกี้จีจี้เป็นมะเร็งขอเงินค่ารักษาหน่อย
ปัญหาเยอะเหลือเกิน โอ้โหพี่เขาคงเข็ดแล้ว ครับ
มันหลายรอบแล้วหลายปีแล้วนะครับปรากฏว่ายังไง
พี่เป๊กกี้ไปหายืมมาครับ ไปหายืมมา
แล้วก็โอนไปอีกครั้งละหลายหมื่น โอ้โหล่า
ล่าสุดปีนี้กุมภาพันธ์ปีนี้จีจี้มาอีกครับ
จีจี้มาอีกมาขอยืมเงินอีกสามแสนห้าหมื่นบาท
บอกว่าจะเอาไปถ่ายรถคืนแล้วเดี๋ยวจะเอาเงินมาคืนให้เลย
จะเอามาคืนให้เลยนะครับ ให้ไปอีกเหรอ?
ให้ครับ ให้ครับคุณผู้ชมแล้วก็ติดต่อไม่ได้อีกเลย
ที่ช้ำกว่านั้น มีคนแนะนำพี่แม็กกี้บอกว่า

ใช่ไงนะครับปรากฏว่าไปเสิร์ชครับคุณผู้ชม
ความจริงมันปรากฏออกมา

ซื้อรถคันใหม่ใช้ชีวิตกินหรูเที่ยวอยู่สบาย
แล้วนั่นคือ ผัวของจีจี้ครับคุณผู้ชมครับ นั่นคือ
ผัวจริงครับโอ้โหผัวจริงของจีจี้กางเกงยีนตัวนั้นน่าจะหลาย

ที่ผ่านมาผมก็ ผมก็ให้ด้วยความจริงใจนะผมก็รักรักเขาจริง
เพราะเขาเองเขาก็บอกว่าเขาไม่มีใคร
แล้วเขาคิดจะสร้างครอบครัวกับผม
จะแต่งงานอยู่กินด้วยกันมีลูกด้วยกัน
แต่สิ่งที่คุณทำมันเป็นสิ่งที่โหดร้ายมาก
เอาความรู้สึกของคนเอาความดีของคนไป ทำลาย
ถ้าไม่ได้จริงใจไม่ได้รักกันจริง
พี่พานุมาตรไปแจ้งความไว้ที่สพบางปะกงฉะเชิงเซาครับ
คุณผู้ชมครับพี่พนุมาตรหรือพี่แม็กกี้เนี่ย
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนแต่คดีไม่คืบหน้า
ก็เลยอยากจะให้สายไหมต้องรอดช่วยกระทุ้งคดีหน่อย
คุณผู้ชมฮะโอ้โห ผมเห็นใจนะผมเห็นใจนะใช่
คือเขาจะเอาใจแลกใจไง ใจแลกใจก็ขัดสนอะไรก็อยากจะช่วย ครับ

แต่ถ้าเป็นไปได้ถ้าคุณจีจี้อยากจะชี้แจงเนี่ย
เรียนเชิญนะไม่ใช่มันไม่เป็นอย่างที่พี่แม็กกี้เขาบอกเนี่ยมานะจีจี้นะนะครับ
ไม่เปิดเผยหน้าไม่เปิดเผยตัวก็ได้
คบหากันจริงหรือเปล่ามีแฝดจริงไหมเป็นมะเร็งหรือเปล่า
หรือแบบ อะไรพวกนี้ยินดีนะคะ ป่วยมะเร็งจริงไหม